สมุทรปราการเนี่ยมันมีเหตุการณ์รถแท็กซี่เนี่ย

พอมีแท็กซี่คันอื่นเข้ามาขับจอดเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในคิวด้วยเนี่ย

สุดท้ายพอเขาไม่ยอมทำร้ายร่างกายเขา

วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นคลิปที่แท็กซี่คันหนึ่ง
ขับไปจอดรอรับผู้โดยสาร
แล้วมี ชายสองคนเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกัน

นี่ฮะสุดท้ายนะครับ

คนขับแท็กซี่คนนี้ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เพราะเขาบอกว่าผู้ชายสองคนเดินเข้ามาบอกว่า
ใครจะมาจอดเนี่ยต้องมีสติ๊กเกอร์ของสมาคม

แล้วเกิดการโต้เถียงกันตามคลิป
เหตุการณ์นี้เจ้าของคลิปบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อหกมิถุนายนนะครับ

หลังเกิดเหตุโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้นะฮะ
ในฐานะผู้เสียหายนะครับ
เขาชื่อว่านายทรงชัยแทร่ตันนะครับ
นำคลิปภาพเหตุการณ์ไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
ให้ดำเนินคดีกับผู้ชายทั้งสองคน
แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
คนก็ไปแสดงความเห็นกันเยอะนี่ฮะ
นายทรงชัยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือ
เขาไปรับผู้โดยสารนะขับรถไปรอรับผู้โดยสารในจุดนี้
มีแท็กซี่จอดอยู่ก่อนแล้วสี่ห้าคัน
จากนั้นมีผู้ชายคนนึงเดินมาบอกว่าจอดไม่ได้นะต้องเก็บเงินค่าวินถึงจะจอดได้นะก็เหมือนกับในคลิป
ผู้ชายคนนี้ก็เดินไปตามพวกมาอีกคนนึงเป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับแล้วก็โตเถียงกัน
แล้วเขาก็ถูกกระชากคอเสื้อดึงแขนเข้าไป
เขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายผู้ชายทั้งสองคน
ผู้ชายทั้งสองคนนี้ก็เลยเดินหนีไปนะฮะ
ถูกกระชากคอกระชากคอเสื้อเข้าไป
วันนี้ครับนายชัยนรงเนธงามแท้และนายสุมณัฐมั่นเจริญ
ชายสองคนที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับสพเมืองสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็ไปเจอกับนายทรงชัยคนขับแท็กซี่คู่กรณีด้วย นะฮะ
เจอกันที่สถานีตำรวจเนี่ยครับตำรวจเขาก็คงแจ้งว่าเนี่ย
ทางฝั่งที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเข้ามาแล้วนะ
เจ้าทุกข์เขาก็เลยมานะครับทั้งสองฝ่ายเจอหน้ากันเนี่ย
ทรงชัยก็เข้าไปต่อว่าเลยฮะด้วยอาการบอกโอ้โหทำอย่างนี้คุณทำไม่ถูกต้องนะ
นี่เห็นไหมคุณมาข่มขู่มาเรียกเก็บเงินผม ไม่ขอรับคำขอโทษด้วย
ผมขอดำเนินคดีถึงที่สุดก็แล้วกันเนี่ยไหมเขาบอกเอาคกเอาคลิปให้ดูเลย
บอกคุณมาทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ฮะ ขณะที่นายชัยนรงค์นะครับหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่า
เขาเป็นคนที่ไปห้ามไม่ให้นายทรงชัยผู้เสียหายมาจอดรถแท็กซี่ตรงจุดที่พวกเขาจอดอยู่จริง
เขาอ้างว่าคนขับแท็กซี่ที่เขาอยู่ด้วยกันตรงนั้นเนี่ยเขารวมกลุ่มกันประมาณยี่สิบคัน
ตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดขาวแดงห้ามจอดรถ แต่ว่าเขาจอดกันมาสี่วันแล้ว ค่ะ
บอกว่าก็พอสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็หาผู้โดยสารยาก แล้วจุดตรงนั้นมันใกล้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ถือว่าเป็นทำเลที่ดี มีประชาชนออกมาเยอะมาขึ้นรถไฟฟ้าเดินออกมาจากห้าง
ก็เลยรวมตัวกันมาจอดตรงนี้ โดยเรียรายเงินคันละยี่สิบบาท
เพื่อเอาไปให้กับคนในกลุ่มที่มายืนโบกรถอำนวยความสะดวกให้กับแท็กซี่ให้กับผู้โดยสาร
นี่ฮะก็ตำรวจก็สอบปากคำไปแล้วนะครับแจ้งข้อหากับแท็กซี่เจ้าถิ่นสองคนนะฮะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
นี่ฮะที่เหลือก็เดี๋ยวดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป นะคะ